คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีลุงพลหน่อยครับ
ท้ายที่สุดแล้วทนายตั้มลงพื้นที่บ้านกกอกได้แล้วนะ

ทนายตั้มบอกคราวนี้ผมมาอย่างถูกต้องนะครับ

เมื่อคืนผมก็ทำภารกิจอย่างหนึ่ง
เมื่อเช้านี้ผมก็ตื่นมาทำภารกิจ
นักข่าวก็ถามภารกิจอะไรท่านก็ไม่ยอมบอก

แล้วบอกขอใช้เวลาในการพูดคุยกับลุงพลก่อน
นักข่าวรีบจ่อไมค์ถามว่าตกลงแล้วทนายตั้ม
จะรับทำคดีคลี่คลายคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลหรือไม่
ทนายบอกว่าต้องขอคุยกับลุงพล
ขอคุยกับพยานรอตรวจสอบข้อมูลให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
แล้วผมถึงจะบอกว่าผมจะทำคดีให้หรือไม่
แต่จริงผมก็อยากช่วยลุงพล
นี่ก็ไปกราบไหว้พระก่อนแล้วก็ไปพูดคุยกับลุงพลนะครับ
แล้วก็ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายเรื่องนะ
ว่าทนายทนายจะขึ้นไปดูที่เกิดเหตุภูเหล็กไฟเมื่อไหร่
ทนายบอกเดี๋ยวจะขออนุญาตทางอุทยาน
ขึ้นภูเหล็กไฟในวันพรุ่งนี้
และยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับ
แล้วก็ทีนี้เราก็ถามว่าตอนนี้ลุงพล

นี่เห็นไหมก็มีแต่ป้าแตนใช่ไหมทนายตั้มใช่ไหม
นายตั้มบอกว่าอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกให้นะ
เดี๋ยวจะบอกลุงพลให้นะให้มาเจอสื่อบ้าง

งอนสื่อเหรอทนายตั้มก็ถามแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทนายตั้มก็พูดคุยถึงเรื่องภารกิจอีกหลายอย่าง
เราก็ถามภารกิจอะไรทนายก็ยังไม่ตอบนะครับ
เป็นความลับหรือเปล่าทนายก็บอกมันก็ไม่ได้เป็นความลับแหละ
แต่มันต้องเป็นภารกิจที่ต้องทำที่ต้องเก็บข้อมูลนะครับ
ถามว่าอยู่นานแค่ไหนทนายตั้มทนายตั้มตอบว่า
ยังไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันหรือไม่แน่นะ
พรุ่งนี้เสร็จขึ้นภูเหล็กไฟเสร็จก็กลับเลยก็ได้
ผู้สื่อข่าวถามว่าทนายตั้ม
นี่กะจะมาฉีกหน้าฉีกหลักฐานหรือเปล่า
ทนายตั้มบอกว่าอย่าไปบอกอย่างนี้เลย

หากหลักฐานที่ตำรวจยังไม่มีก็จะเพิ่มเติมให้
จะช่วยหาความจริง
ท้ายที่สุดเจอกันแล้วลุงพลก็ยิ้มออก
แต่ทีนี้เห็นชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคุณลุงอัด
อัดบอกว่าระวังกลยุทธ์นักกฎหมายสายโจร
ใช้วิธีปลอมเป็นนักข่าวสืบจากพยาน
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โยงว่าหมายถึงใคร
แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าคนในโซเชียลก็แบบไปโยงแหละ

มันพอดีกันพอดีแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย